ไปติดตามบรรยากาศการชุมนุมของคณะราษฎรนะคะ ซึ่งมีการชุมนุมกันที่บริเวณอาคารรัฐสภาค่ะและมี
รายงานเข้ามานะคะว่าช่วงเวลานี้มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยกับกลุ่มผู้ชุมนุม ติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมค่ะจากคุณครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
นะครับคือหน้าบริษัทบุญรอดนะครับซึ่งเป็นจุด

ซึ่งตอนนี้ครับมีตำรวจควบคุมฝูงชน

ประชาสัมพันธ์บอกกับสื่อมวลชนนะครับว่าให้อยู่บริเวณทางซ้ายและขวาของแนวกั้นนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะครับ แนวนี้นะครับตอนนี้ได้มีการประกาศนะครับ
พยายามไล่สื่อมวลชนนะครับให้ออกมาไกลจากแนวกั้นนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับรถน้ำแรงดันสูงนะครับได้เข้ามาประชิดบริเวณแนวกั้น
ซึ่งรอคำสั่งเตรียมที่จะมีการฉีดน้ำนะครับแต่ตอนนี้ครับทาง ผู้บัญชาการนะครับ
ได้มีการสั่งให้รถน้ำแรงดันสูงเนี่ยถอยออกจากแนวกั้นนะครับ
และ พยายามเจรจาอยู่กับกลุ่มมวลชนนะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หลังรั้วรวดหนามนะครับ
บริเวณนั้นนะครับที่เห็นเป็นทงสีแดงนะครับปักอยู่บริเวณนั้นนะครับ
คือตัวแทนของกลุ่มราษฎรจากจังหวัดปทุมธานีนะครับกำลังขึ้นปราศัยนะครับ
และโจมตีประนามการกระทำของทางตำรวจนะครับที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ย
ยังค่อนข้างตรึงเครียดอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้ครับทางสองฝั่งนะครับ
จะเห็นได้ว่าควบคุมฝุงชนนะครับตอนนี้ได้บอกให้สื่อมวลชนนะครับ
พยายามอยู่บนแนวบาดวิถีเพื่อป้องกันและดูแลความปลอดภัยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับจะเห็นได้ว่าพันธุ์ตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับกำลังยืนสั่งการ
และสั่งให้ ตำรวจควบคุมฝูงชนที่ถือโล่
และกระบองนะครับถอยออกจากแท่นปูนบารีเออร์ตอนนี้นะครับ
พร้อมกับใช้เครื่องขยายเสียงครับประชาสัมพันธ์
พยายามเจรจาอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งบริเวณ
ถนนสามเสนนะครับฝั่งหน้าบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะครับ
ตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยกลุ่มราศดรนะครับ
ซึ่งแนวหน้านะครับจะเป็นกลุ่มกาดอาสานะครับ
ที่ยืนประจันหน้าอยู่บริเวณแนวรั้ว ลวดหนามนะครับ
แล้วก็แท่นปูนแบรีเออร์ที่นำมากั้นพื้นที่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจาก อาคารรัฐสภา ห้าสิบ เมตรนะครับ
เช่นเดียวกับทางทางด้านหลังนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะมีกลุ่มรัศดรอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าทางพันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับพยายามที่จะเจรจาอยู่กับ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ให้มีการถอยล่นออกไปเพื่อที่จะไม่ต้องเกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ
ซึ่งบนพื้นนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านะครับ
มีคราบของสีนะครับที่ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยโยนข้ามฝั่งมาจากบริเวณ ด้านหน้ารั้วแนวกั้นนะครับและจะมีเป็นพุควันนะครับ
เพื่อรอฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาซึ่งพันตำรวจเอกอรรถวิทย์ครับก็ได้ ประกาศ อยู่ กับ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เพื่อเป็นข้อยืนยันครับว่าจะไม่มีการฉีดน้ำ
ซึ่งในตอนนี้ครับ ทางรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับได้ถอยออกมาอีก
ตอนนี้อยู่ห่างจากแนว กั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบเมตรแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นการยืนยันกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่าจะไม่มีการฉีดน้ำ
หรือสลายการชุมนุมที่บริเวณหน้าบริษัทบุญรอดตอนนี้นะครับ
ซึ่งตรงจุดที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับจะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
มีทั้งกลิ่นผู้ควันนะครับและกลิ่นสีเนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
คือได้กลิ่นค่อนข้างแรงครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับได้มีการ ฉีดน้ำ
และมีการคว่างปลาสีเนี่ยเข้ามาบริเวณตรงนี้แล้วนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับก็เป็นการเจรจาอยู่กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ขอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับ
หากจะมาชุมนุมอยู่บริเวณนี้ก็ขอให้อยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่ารถน้ำแรงดันสูงเนี่ยได้ถอยออกไป
จนอยู่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาแล้วนะครับซึ่งห่างจากแนวกั้นเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรแล้วครับ
กับทางกลุ่มมวลชนนะครับ
ก็ถอยล่นมาห่างจากแนวกั้น

ประชาสัมพันธ์บอกสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ

ให้อยู่ไกลจากหลังแนว

ซึ่งหากจะติดตามทำข่าวอยู่บริเวณนี้นะครับ

สิ่งที่ทางตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศนะครับ

ทาง พันตำรวจเอกอัธวิทย์เนี่ย

เครื่องกระจายเครื่องขยายเสียงนะครับ

ก็อยู่บริเวณ เวทีประสัยชั่วคราว
คือบริเวณบนรถปิกอัพนะครับที่มีธงสีแดงเนี่ย เป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับก็พยายามคุยเจรจาอยู่

ตลอดเวลานะครับว่าไม่ได้มีเจตนาหรือจะกระทำการ
เพื่อสลายการชุมนุมหรือใช้ความรุนแรงกับกลุ่มมวลชน
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าทางตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
พยายามบอกให้มวลชนเนี่ยถอยถอยออกมาให้ไกลจากแนวกั้นที่สุดนะครับ
เพื่อไม่ให้สื่อมวลชนอยู่ใกล้กับแนวป้องกันมากเกินไป

ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ได้รุนแรงเหมือนกับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เป็นการเจรจาเพื่อให้บรรลุข้อตกลง
ซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติดตามบรรยากาศ
สดและรายงานต่อคุณผู้ชมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆหน้าบริษัทบุญรอดนะครับคดินกมลยุทธ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ